ไหนพูดถึงเรื่องน้ำมันแล้วได้เติมกันหรือเปล่าฮะ
ก่อนตีห้าที่ผ่านมา คือไม่รู้ว่า ไม่ได้เติม ไม่ได้เติม
วันรุ่งขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นอีกเมื่อไหร่ใช่ไหม
ก่อนอันนี้ขึ้นไปบาทนึงเช้าที่ผ่านมาอีกแปดสิบสตางค์ต่อลิตรครับ
มาเช็คราคาน้ำมันกันซะหน่อยฮะนี่ถ้านับเดือนมีนานะ
ขึ้นมากี่ครั้งแล้วรู้ไหมฮะ ห้าแล้วฮะ ห้า เออ
นี่ผ่านมาแค่สิบวันเอง นี่ครับดูทางขวาได้เลยนะฮะ
ก็จะเห็นว่าเบนซิน เก้าสิบห้า เนี่ย สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบหก สตางค์ต่อลิตรครับ
โซฮอลเก้าห้าทะลุสี่สิบบาทแล้วฮะสี่สิบบาทสิบห้าสตางค์ต่อลิตร
โซฮอลเก้าสิบเอ็ด สามสิบเก้าบาทแปดสิบแปดสตางค์ต่อลิตร อี ยี่สิบ สามสิบแปดบาทสี่สตางค์ต่อลิตร
อี แปดห้า สามสิบสองบาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร
ดีเซล ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตรแล้วก็ บี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตรนะครับ
อะดีเซลก็ยังไม่เกินสามสิบนะครับ แล้วผลกระทบเนี่ยวงกว้างเลยฮะ ค่ะ
พี่ปุ้ยฮะค่ะพาไปที่นครราชศรีมา มีพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่ประเวศวรรณพันธ์ครับ ยังไงคะ
เขาเล่ามาแบบนี้เขาเนี่ยต้องขับรถยนต์จากอำเภอห้วยแถลง
มาส่งพ่อไปฟอกไตครับ ไปฟอกไตที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัด
ระยะทางไปกลับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แล้วสัปดาห์หนึ่งเนี่ยไป สอง ครั้ง
ต้องเติมน้ำมันอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งพัน ครับ แล้วราคาน้ำมันแบบนี้นะ
มันพุ่งขึ้นเรื่อยพุ่งขึ้นทุกวันเขาก็ต้องใช้เงินเพิ่มอีกหลายร้อยบาทเลย
ตอนนี้ต้องเอาข้าวในยุ้งฉางเนี่ยมาขายครับขายข้าวมาเติมน้ำมัน โอ้โฮ
เพื่อพาพ่อเนี่ยมารักษาตัวมาฟอกไตนั่นเอง โอ้โหแล้วพี่ประเวศก็เลยบอกเลยฮะ โอ้
รัฐบาลช่วยพี่หน่อยช่วยแก้ปัญหาราคาน้ำมันด้วย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยขับรถต้องใช้น้ำมันแบบนี้เดี๋ยวพ่อจะมาฟอกไตไม่ไหวเอานะฮะ
ส่วนกลุ่มรายเดอร์ส่งอาหารเดลิเวอรี่ในจังหวัดขอนแก่นนี่ก็เดือดร้อนเหมือนกัน
เขาก็บอกว่าราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นรายได้พวกเขาลดลงชัดเจนครับ
จากปกติแล้วพวกเขาเติมน้ำมันเฉลี่ยวันละสองสามร้อยบาท
ก็กลายเป็นวันละสี่ห้าร้อยบาทเลยอืม
เมื่อมาหักจากรายได้แต่ละวันแล้วเหลือวันละสองร้อยสามร้อยเท่านั้นเอง
ทำให้แต่ละวันเขาก็ต้องวิ่งเที่ยวมากขึ้นนะฮะ
คือต้องวิ่งหลายรอบมากขึ้นรับออเดอร์ให้มากขึ้น
แล้วก็วางแผนการเดินทางส่งอาหารให้มันรัดกลุ่มมากขึ้น
เพื่อลดการใช้น้ำมันที่มันลดลงอย่างเช่น ถ้ามีคนกดออเดอร์มาเนี่ย
เขาเห็นแล้วว่าจุดหมายปลายทางคำนวณแล้วโอ้โหไกลว่ะ เออ อืม
น่าจะต้องใช้น้ำมันเยอะอาจจะไม่ไปแบบนี้นะฮะ
แต่เขาก็ยืนยันยังต้องทำอาชีพนี้ต่อไปเพราะว่ามันเป็นงานอิสระ
ยังไงก็ตามเขาฝากไปถึงรัฐบาลช่วยคุมราคาน้ำมันให้หน่อยครับ
รายเดอร์เนี่ยนอกจากที่ขอนแก่นแล้วชัยนาฏก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันเลย
เกิดมาหลายปีไม่เคยเจอราคาน้ำมันพุ่งพลวดแบบนี้
จากเดิมเติม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทวิ่งได้ทั้งวัน ก็กลายเป็นไม่พอแล้วครับ
ร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยอาจจะได้ ครึ่งวัน เพราะว่าตอนนี้ต้องเติมสัก สองร้อย บาทแล้ว
ทุกคนเขาก็อยากปรับตัวแหละแต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะฮะ
ก็ต้องเติมต่อไปแหละเติมด้วยราคานี้
ก้มหน้ารับสภาพที่มันเกิดขึ้นจะให้เลิกขี่ก็เลิกไม่ได้ครับ
เพราะว่าถ้าเลิกไปเนี่ยเขาอดตาย
มันก็ท้อนะแต่มันก็เลิกไม่ได้ครับ

ถามว่าท้อไหมมันมันก็ต้องสู้กันไปครับ
คือไอ้ท้อมันก็ต้องมีบ้างครับ

ครับก็ยังก็ยังต้องทำไปก่อนฮะช่วงนี้

ราคามันจะขึ้นมาอีกแปดสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับ
สำหรับเบนซินโซฮอลอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ถ้าดูราคาน้ำมันโลก มีแนวโน้มที่ดีครับ

รวมไปถึงเบรดลอนดอนก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ค่ะ ภาวนาให้ราคาน้ำมันขายปลีกในบ้านเราลดตามไปด้วยนะ นะฮะ